เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะต้องขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งครั้ง
กับหนุ่มชาคริสแย้มนามนะคะสำหรับธุรกิจใหม่ของเขากับร้านที่มีชื่อว่าครับนั่นเอง
เป็นร้านที่มีไว้สำหรับคนที่ชื่นชอบเนื้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่างานนี้เนี่ยเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงแน่นอนว่าตบเท้าเข้าไปร่วมงานกันเพียบ
ที่สำคัญอดีตภรรยาคนสวยวุ้นเส้นวิริธิภาก็เดินทางไปร่วมงานกับเขาพร้อมกับดอกไม้ช่อโตด้วยนะจ๊ะ
โดยพระเอกคนดังก็ยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปกับภรรยาสาวแล้ว
แต่ก็ยังมีความหวังดีต่อกันส่วนเรื่องที่สาววุ้นเนี่ยมีข่าวกับหนุ่มไม่เว้นแต่ละวัน
คริกก็ออกตัวว่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยนะคะแต่ไม่ค่อยได้พูดคุยเรื่องนี้สักเท่าไหร่
เพราะมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวจ้า

ติไม่มีอะไรก็ใช่อาทิตย์สองอาทิตย์

ทุกคนบริสุทธิ์ใจแล้วทุกคนก็พี่เป็นพี่เป็นน้องหมด
ก็เป็นเรื่องของเขาเนอะซึ่งเรา เห็นใจเขามากกว่า
ที่เขาบางทีต้องมานั่งเครียดเพราะว่าเราเองก็เจอเหมือนกันอะไรอย่างนี้ซึ่ง
จ้าฝากอดีตหวานใจวุ้นเส้นวิริธิภา

เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยยังมีความหวังดีให้กันอยู่เสมอ
พร้อมกับออกตัวว่าไม่ต้องลุ้นรีเทิร์นแล้ว

ส่วนเรื่องหัวใจนั้นสาววุ้นก็ประกาศชัด
ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเราก็ยังแบบเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะ
เป็นแบบคนที่แบบสนับสนุนกันตลอดอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเวลาเขามีอะไรแบบที่ต้องแสดงความยินดีเราก็อยากมาร่วมงานด้วยอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนี้มันก็ดีกับเราทั้งคู่
แล้วก็ทุกคนก็ไม่ได้มีใครแบบมานั่งจับตามองอะไรมากมาย
เราก็รู้สึกว่าเราทำตัวปกติธรรมชาติของเรา

เราก็สบายใจแล้วเราก็เราก็รู้สึกว่าก็อยากเห็นเขาแบบ

เวลาเขาประสบความสำเร็จหรือว่าเวลาเขามีอะไรดีเราก็สนับสนุนตลอดเลย

ขอโสดแป๊บนึงใช้ชีวิตโสดไปก่อนดีกว่า